ลูกศักดี

ก็ทำให้ไปเจอทั้งเรื่องของการมั่วสุมยาเสพติด
มีเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปเที่ยวผับด้วย
เป็นที่มาของการเด้งห้าเสือสอนอ
แต่ถามว่าแล้วการเด้งห้าเสือนี้มันแก้ปัญหาพวกนี้ได้จริงหรือเปล่า

เรื่องบางเรื่องเนี่ย เรามองว่าเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องเล็ก ก็ได้
แต่เรื่องเดียวกันเนี่ย เรามองเป็นเรื่องใหญ่ และไม่ธรรมดาก็ได้
ไม่อยากให้มองเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดา เพราะถ้าเรามองเป็นเรื่องธรรมดา

พอหน่วยงานอื่นบุกเข้าไปจับ

ห้าเสือสอนอสั่งปิดผับชั่วคราวหรือปิดถาวร
แล้วไม่นานวงจรนั้นก็กลับมาอีกที่เราเรียกกันว่าวงจรอุบาทไง
คือพอถูกจับได้ย้ายตำรวจสั่งปิด
พอสักพักหนึ่งก็กลับมาเปิดใหม่มีการส่งสวยให้ตำรวจ
ตำรวจก็ปล่อยให้มีการทำผิดกฎหมาย
แล้วพอหน่วยงานไปอื่นไปจับตำรวจก็ถูกย้าย

ที่ไม่อยากให้เรื่องนี้มองเป็นเรื่องเล็กเพราะว่า มันเป็นปัญหาหนักข้อเข้าไปทุกวัน
ปัญหาเรื่องของเยาวชน ที่มีสถานบริการ เปิดเกือบถึงเช้า
ปล่อยให้มีการขายยาเสพติด ปล่อยให้มั่วสุมกันอยู่
ปล่อยให้คนไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนก็เข้าไปได้
ปล่อยให้เด็กอายุเยาวชนไม่ถึงอายุ ยี่สิบ ปีก็เข้าไปได้

การจับกลุ่มคราวนี้มีทั้งเด็กอายุไม่ถึงยี่สิบปี
มีทั้งเด็กที่ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน
มีทั้งเด็กที่มอมเมายาเสพติดฉี่สีม่วงมากกว่าครึ่ง
แล้วมันจะเป็นเรื่องเล็กได้ยังไง
อย่าลืมว่าปัญหานี้ เป็นปัญหาที่ลุกลามหนักข้อเข้าไปทุกวัน
จนเราตั้งคำถามว่ามันไกลเกินไปกว่าที่จะเดินกลับไปสู่จุดเดิมไหม
มันไกลเกินไปกว่าเพราะขณะนี้ปัญหาเยาวชนในบ้านเราเนี่ยเยอะมาก
ส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาก็เพราะเรามีแหล่งอบายมุกพวกนี้
เปิดกันถึงเช้า มียาเสพติด มีการมั่วสุมกัน มีเรื่องเซ็กเข้าไปเกี่ยวข้อง
แล้วก็มีเรื่องการตั้งท้องในวัยอันไม่ควรจะท้อง
มีเด็กที่ เกิดจากการมั่วสุมเพราะสถานบริการพวกนี้ไปทำผิดเยอะแยะไปหมด
ไม่เฉพาะแค่คุกหรอกครับที่ล้นบ้านอะไรต่างเหล่านี้เดี๋ยวนี้
ผมเพิ่งได้คุยกับคนที่เกี่ยวข้องก็บอกเข้ามามากขึ้นทุกวันทุกวัน
ฉะนั้นมันก็นำไปสู่ปัญหาสังคมไง
ปัญหาครอบครัวปัญหาสังคม
มีลูกในวัยที่ไม่พร้อมจะเลี้ยงดูเด็กก็เกิดมาก็เป็นปัญหาสังคม
ถามว่าปัญหาเหล่านี้ เรารู้กันไหมครับเรารู้
แต่ว่า เราก็ปล่อยให้สถานการณ์อย่างนี้ เป็นกันอยู่แบบนี้
สอง เรื่องของการศึกษา
เด็กที่ มอมเมาถูกมอมเมายั่วยุมอมเมา มั่วสุม
ขาดเรียนหนังสือ เรียนหนังสือไม่ได้ แล้วก็ไม่จบการศึกษา
เพราะเรามีแหล่งยั่วยุมั่วสุมอะไรพวกนี้เยอะแยะ
เราพยายามออกกฎหมายว่า ในรอบบริเวณการศึกษาสถานศึกษาห่างไปเท่านั้นเท่านี้
ห้ามตั้งสถานอบายมุก แต่ว่า มันก็มีปัญหาว่าไปแอบตั้งแอบเปิดกัน
ก็ไม่เห็นมีใครไปทำอะไรเพราะ เขาส่งสวยแล้วคนที่มีหน้าที่จับกลุ่มก็ไปเอาสวยเขา
กับการกระทำความผิด ก็อยู่กันมาอย่างนี้
ฉะนั้นนอกจากปัญหาสังคมแล้ว ที่ตามมาคือปัญหาการศึกษา
เราก็ทราบนี่ครับว่า ปัญหาเรื่องการศึกษาเนี่ย เอาเรื่องนี้ก่อน
ปัญหาเรื่องสถานอบายมุกมั่วสุม ไปดูสิครับ เอาในอาเซียนก่อนแล้วกัน
อย่าไปดูที่อื่นอาเซียนสิบประเทศเนี่ย
ไม่มีประเทศไหนที่ปล่อยให้สถานบันเทิงสถานอบายมุขสถานบริการ
มีมากเท่าบ้านเรา แล้วทำผิดกฎหมายเหมือนบ้านเรา
เปิดกันถึงเช้าก็มีเหมือนบ้านเราไม่มีหรอกครับ ไปดูเถอะ
ประเทศอื่นเนี่ยเขามี แต่เขาไม่ปล่อยให้ทำผิดกฎหมายแบบนี้
มาถึงเรื่องการศึกษา เราก็ได้ยินกันใช่ไหมครับ
ว่าเวลาเขาจัดอันดับเรื่องการศึกษา เขาจัดอันดับในสิบประเทศอาเซียน
เมื่อสองปีที่แล้วตัวเลขก็เผยออกมา เราอยู่อันดับแปดครับสิบประเทศเนี่ย
มาตรฐานทางการศึกษาของเด็กไทยเนี่ย เขาวัดกันแล้วเนี่ยเราอยู่อันดับแปด
แล้วถ้าปล่อยไว้อย่างนี้มีคนบอกว่า จองอันดับโลไว้ได้เลยในสิบประเทศอาเซียน
และถ้าการศึกษาเป็นอย่างนี้ เราจะไปหวังอะไรกับขีดความสามารถทางการแข่งขัน
เราได้ยินคำนี้บ่อยใช่ไหมครับว่า ถ้าเราไม่เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน
ประเทศไทยจะล่าหลังและสู้เขาไม่ได้
แล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดขีดความสามารถในการแข่งขันอะไรล่ะครับ ก็ระบบการศึกษาไงครับ
ถ้าระบบการศึกษาเราล้มเหลวถอยหลังไปเรื่อยแบบนี้
แล้วการพัฒนาบุคลากร เพื่อจะไปเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ย เราจะสู้เขาได้เหรอ
เห็นไหมฮะ ว่าปัญหาการเปิดผับเกินเวลาการปล่อยให้มั่วสุมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็ก
มันเป็นต้นเหตุของปัญหาปัญหาสังคมลามมาถึงปัญหาการศึกษา
ผมถึงบอกไง ว่าไม่อยากให้มองเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็ก
เอาถ้าไม่มองเรื่องเล็กควรจะทำยังไง วิธีการที่ทำกันอยู่เนี่ยทำเหมือนเป็นเรื่องเล็ก
ก็อย่างที่บอกฮะพอจับได้ย้ายห้าเสือย้ายห้าเสือปิดผับสักพักหนึ่งย้ายกลับที่เดิม
ผับก็เปิดใหม่แล้วก็ทำผิดอีกมีหน่วยงานไปจับอีกก็เป็นวนกันอยู่อย่างนี้
วนกันอยู่อย่างเงี้ยมันแก้ปัญหาไม่ได้ วิธีการแก้ปัญหาได้ก็คือต้องลงโทษ
อย่างตรงไปตรงมา เด็ดขาดปิดเป็นปิด จับเป็นจับ แล้วก็จับให้ถึงเจ้าของตัวจริง
ทุกวันนี้สถานบริการพวกนี้ไปไปให้ใครคนหนึ่งรับเป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของ
แล้วเวลาถูกปรับก็จ่ายเงินค่าปรับเขา อ้าวถ้าบางทีมีโทษถึงจำคุกอ้าวก็ไปเข้าคุกแทน
ทางนี้ก็ดูแลครอบครัวให้ เจ้าของตัวจริงไม่โดน ถ้าเป็นอย่างนี้แก้ไม่ตก
แต่จะทำอย่างนี้ได้ ตำรวจจะต้องไม่รับสวย ถ้าตำรวจรับสวยตำรวจก็ไม่จับ
ถึงจับก็จับพอเป็นพิธี นายกวดขันเข้ามาทีนึงเอาจับเสียหน่อยพอเป็นพิธี
แล้วก็ พอสักพักหนึ่งก็รับเงินกันต่อ รับเงินกันต่อถ้าจะให้เด็ดขาด
อย่าย้ายแค่ผู้กำกับ ต้องเอาเอาโทษถึงขั้นละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
แล้วอย่าเอาแก่ผู้กำกับ เพราะว่าผู้บังกับพอได้เงินมาเนี่ย
ต้องรวมรวมหลายแห่งผู้กำกับก็ส่งไปถึงผู้การ
ผู้การก็ส่งไปถึงผู้บัญชาการ ผู้บัญชาการก็ส่งไปถึงระดับเหนือกว่านั้น
ก็มันเป็นระบบอย่างนี้ แล้วจะไป แล้วจะไปเอาโทษกับใครล่ะครับ
ฉะนั้น ระบบสวยจะต้องถูกจัดการอย่างเด็ดขาด ถ้าจะทำได้ต้องทำในสมัยนี้
เพราะว่าเดี๋ยวก็มีการเลือกตั้งเข้ามามีหัวคะแนนมาเกี่ยวข้อง
ผับนั้นเป็นเกี่ยวกับหัวคะแนนสอสอคนนี้เขาขอไว้ว่า
อย่าไปทำอะไรรุนแรงนะผมต้องพึ่งเขานะ แต่ว่ายุคนี้ไม่ต้องพึ่งคนแบบนี้นี่ครับ
ฉะนั้นหนึ่งปีที่เหลือของรัฐบาลเนี่ยจัดการปัญหานี้ให้จบ
เบ็ดเสร็จเลยทำให้เห็นเลยว่าต่อไปนี้ถ้าตำรวจที่เกี่ยวข้องไปรับผลประโยชน์
รับสวย จากสถานบริการแบบนี้ต้องโดนโทษหนัก ไม่ใช่แค่ย้าย โทษต้องหนักกว่านั้น
เพราะคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เจ้าของจะต้องถูกลงโทษเจ้าของตัวจริงนะ
จะต้องถูกลงโทษเข้าคุกก็เข้า ปิดก็ปิด ให้มันรู้กันไปสิครับว่า
มีอำนาจกฎหมายอยู่ในมือ แล้วแล้วทำไม่ได้
ฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้ามองว่านี่คือต้นเหตุ
ที่ทำให้ปัญหาสังคมมันหนักลงไปทุกวันเสื่อมโทรมลงไปทุกวัน
ปัญหาเยาวชนปัญหาเรื่องการศึกษาปัญหาเรื่องเราสู้เขาไม่ได้ในขีดความสามารถการแข่งขัน
ปัญหาที่เราพัฒนาบุคลากรสู้เขาไม่ได้ต้นเหตุมันอยู่ตรงนี้
มันต้องแก้ที่ต้นเหตุครับ ไม่งั้นเดี๋ยววันดีคืนดีก็เอาละมีข่าวแล้วโดนจับโดนจบ
มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ผมถึงบอกว่า เราอาจจะมาไกลเกินไปแล้วที่จะไปเข้มงวดกวดขัน
เพราะตอนนี้ผับสถานบันเทิงทั้งหลายมันเต็มไปหมด
แต่ว่าไม่สายเกินไป ที่รัฐบาลที่มีอำนาจเด็ดขาดเป็นพิเศษอย่างที่รัฐบาลคสชเป็นอยู่เนี่ยทำได้ครับ
ทำได้แล้วทำให้ดูหนึ่งปีที่เหลือเนี่ย ไอ้ที่บอกว่าเรตติ้งกำลังตกกำลังขาลงเนี่ยทำเรื่องนี้ให้ดูสิครับ
คนจะชอบว่าเออเอาจริงเอาจัง แต่ว่ามีเรื่องที่ ที่ตำรวจเขากระซิบมาแล้วก็อยากให้ระมัดระวัง
คือตอนนี้มันเป็นสามเหลี่ยมอำนาจ โดยกฎหมายพิเศษฝ่ายปกครองก็สามารถไปจับกุมได้
ฝ่ายทหารก็เข้าไปเกี่ยวข้องจับกลุ่มได้ฝ่ายตำรวจนั้นเป็นหน้าที่เขาอยู่แล้ว
วันดีคืนดีพอฝ่ายปกครองไปจับ ตำรวจก็โดน แล้วมันมีกรณีว่า ทหารไปมีเอี่ยวกับแหล่งผิดกฎหมาย ไปมีเอี่ยวกับบอล
ตำรวจมาว่า ขอเปิดบ่อนตรงนี้หน่อย อ้าวทำไม่รู้ไม่ชี้ ตำรวจก็ทำไม่รู้ไม่ชี้อ้าวทหารมาขอนี่ครับ แล้วสุดท้าย เวลาฝ่ายปกครองมาจับ
ตำรวจโดน ทหารไม่เกี่ยว แต่ว่า สืบสาวกันไปสืบสาวกันมาทหารมาเกี่ยวข้อง
ฉะนั้นสามเหลี่ยมอำนาจนี้ ผู้มีอำนาจจะต้องให้ความเป็นธรรมด้วย
ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยถ้าเกิดกรณีอย่างนี้ฉะนั้นเห็นไหมฮะว่ามันมีสองเรื่องซ้อนกันอยู่
หนึ่งต้องเอาจริงเอาจังสองถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ดูกันดีๆหน่อย ว่าระหว่างสามเหลี่ยมอำนาจใครไปมีเอี่ยวกับใคร
แล้วไปเอาคนที่ฝ่ายปกครองก็ไม่รู้มีคนแจ้งมาก็มาจับตำรวจโดนก่อนอย่างนี้ก็ไม่ยุติธรรมกับตำรวจเหมือนกันต้องดูกันดีๆครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ ครับ คือเห็นหลายครั้งแล้วนะสำหรับการเด้งห้าเสือแต่ว่าเด้งแล้วก็ก็เท่านั้น ก็อยู่ดีก็กลับมาที่เดิม ใช่ครับ
ถึงเช้าถึงเช้าเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่